เย็นที่ผ่านมาคงจะได้เห็นภาพบรรยากาศนะคะที่ครอบครัวรวมไปถึงเพื่อนสนิทในวงการบันเทิงของพี่โอวรุฒ
ได้ทำการเคลื่อนย้ายศพของพี่โอนะคะไปยังวัดพระสิงห์วรมหาวิหารที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
โดยคุณตั้มสมประสงค์เพื่อนสนิทของคุณโอวรุษได้เปิดใจกับผู้สื่อข่าวถึงช่วงเวลาสุดท้ายของพี่โอ
ว่าที่ผ่านมาเพื่อนไม่เคยทอดทิ้งพยายามหาหนทางช่วยเหลือกันมาโดยตลอด
แม้ว่าโอจะป่วยหนักก่อนจะจากไปก็พยายามหาทางรักษากันอย่างเต็มที่
บอกให้โอสู้ตลอดกระทั่งทราบว่าสุดจะยื้อแล้วก็เลยได้ฝากถึงน้องชายอันเป็นที่รักว่าไม่ต้องเป็นห่วง
เพื่อนพี่น้องทุกคนจะช่วยดูแลคุณพ่อคุณแม่ให้ค่ะ
กว่าปีแล้วก็เป็นมันเหมือนพี่น้องกันเนอะแล้วก็ ไปมาหาสู่กันตลอดนะครับ
ก็ มานานมากนานจนแบบ เป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ครับ
พอแล้วไม่ต้องปั๊มแล้วปล่อยปล่อยให้ไปดีกว่ากับโน่ก็ไปก็ ก็ไปบอกโอว่าไปเถอะ
ไม่ต้องห่วงอะไรเลยทั้งนี้เดี๋ยวพวกเราจะช่วยดูแลกันเอง
โอเป็นเด็กจิตใจดีเนอะเป็นน้องที่น่ารักครับแล้วก็เป็นมิตรกับทุกคนเลย
ช่วงที่ไม่ค่อยมีงานพวกเราก็ช่วยหานู่นนี่นั่นให้โอทำกัน
ช่วยไปที่ร้านที่ร้านบ้านวรุษนะครับก็ชวนคนไป ก็ทำทุกอย่างเท่าที่จะช่วยช่วยเหลือกันได้ครับ
ไม่ดื่มเลยอย่างนี้ดีกว่าไม่ดื่มเลยแล้วก็พยายามทำนู่นทำนี่ไปเรื่อย
เช่นเดียวกับทางพี่นีโนเมธานีนะคะที่ได้เปิดใจผ่านสื่อด้วยสีหน้าที่เศร้าว่า
ช่วงที่มาถึงก็ทำใจนะคะเพราะว่าร่างกายของพี่โอเนี่ยเริ่มไม่ตอบสนองอะไร
เนื่องจากว่าภูมิต้านทานน้อยค่ะ
ทำใจกันอย่างเดียวว่าปฏิหารจะมีจริงนะครับ
จากที่ไม่เคยเคสไม่เคยใช้อะไรกับใครจนร่างกายโอเขาไม่ไหวเขาวีคเขาวีคมาก
เพราะว่าเขาเป็นทั้งเบาหวานเขาขึ้นไตเขาหยุดทำงานนะครับ
แล้วก็ ตับอ่อนอักเสบรุนแรงกำเริบอีกนะครับ
มันก็เป็นมันรุมเล้ามาทีเดียวกันหมดนะครับ
แล้วก็เผอิญไปติดเชื้อในกระแสเลือดมา
ตัวนี้ตัวที่ทำให้โอไปจริง
ภูมิต้านทานเขาน้อยลงเพราะว่าเขาป่วยอยู่
ถ้าเขาล้มแล้วเขาพิการดูแลเขาไหม
เขาเคยเขาเคยพูดนะครับเขาเคยพูด
แต่ว่าเราก็ไม่นึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่มันพูดได้
มันก็เป็นเรื่องที่พูดได้สำหรับคนใกล้ชิด
แต่ก็ไม่นึกว่ามันจะเป็นลางหรือเป็นอะไรที่โอมจะเป็นอย่างนี้จริง
ทางด้านครอบครัววรธรรมเพื่อนศิลปินดาราคนใกล้ชิด
ก็ได้ร่วมพิธีรดน้ำศพเสร็จสิ้นไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองนะคะ
บรรยากาศขณะนี้ค่ะเริ่มมีแขกเดินทางมาร่วมไว้อาลัย
และอยู่รอร่วมพิธีสวดอภิษฐรรมในคืนนี้เป็นคืนแรก
โดยมีเพื่อนศิลปินดาราส่งพวงหลีดมาร่วมไว้อาลัยกันเป็นจำนวนมากนะคะ
พี่แหม่มจินตราแม่ก้อยทาริกา
เขตฐานทัพและอาต๋อยไตรพบค่ะ
ต้องบอกว่าก่อนที่พี่โอจะเสียชีวิตเนี่ย
ทางด้านคุณพ่อแรมเองก็เปิดเผยนะคะว่า
พี่โอเนี่ยได้บอกเอาไว้ว่า
ตอนนี้เครียดเพราะว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพมีหลายโรครุมร้าวนะคะ
สิ่งที่พี่โอเป็นห่วงมากที่สุดก็คือคุณแม่
ใช่ค่ะซึ่งจริงแล้วพี่นีโน่รวมไปถึงพี่ตั้มเอง

เพราะว่าเดี๋ยวจะดูแลคุณพ่อคุณแม่ของพี่โอให้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ
เห็นได้จากมิตรภาพของเพื่อนพองพี่น้องในวงการบันเทิงเยอะจริง